คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าสำหรับภารกิจในการกู้เรือลากจูงที่ล่ม
อยู่ที่บริเวณสามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

เมื่อคืนอุปสรรคเยอะต้องยุติไปประมาณสามทุ่ม
เพราะว่านักประดาน้ำพยายามเอาเชือกลงไป
ผูกกับตัวเรือที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วมันลึกประมาณสักยี่สิบเอ็ดเมตรได้
พยายามดึงแล้วเชือกมันก็ขาดมันก็หลุด
ก็เลยต้องยุติไปแล้ววันนี้เขาก็มีการปรับแผนใหม่
ความคืบหน้าของปฏิบัติการในวันนี้
จะมีข่าวดีหรือไม่อย่างไรติดตามกับคุณจิรายุทธบุญชูรายงานสดเข้ามาครับ เชิญค่ะ ครับพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าภารกิจในการค้นหาสองผู้สูญหายกับเหตุการณ์เรือล่มนะครับโดยวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประชุมหารือ
กันใหม่อีกครั้งว่าจะมีการส่งนักประดาน้ำลงไปเพื่อนำเชือกไปมัดผูกติดกับเรือเอาไว้โดยจะมีการเพิ่มเชือกเป็นจำนวนห้าเส้นและเพิ่มเรือลากจูงเป็นจำนวนห้าลำด้วยกันนะครับ
ซึ่งภารกิจในวันนี้จะสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความไหลแรงของน้ำ
รวมถึงสภาพอากาศเป็นหลักด้วยนะครับ
นอกจากนี้ทางกรมเจ้าท่ายังมีการสั่งห้าม

วิ่งผ่านมายังบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้ด้วยครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวภารกิจการค้นหาร่าง
ของผู้สูญหายจากเหตุเรือล่มบริเวณสาม

และเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำของสมาคมกู้ภัยอายุทยารวมใจ
ได้มีการหารือเพื่อวางแนวทาง
ที่จะทำการลากเรือที่จมอยู่ใต้น้ำ
ออกมายังจุดน้ำนิ่งหรือริมฝั่งนะครับ
เพื่อง่ายต่อการค้นหาผู้สูญหาย
ที่ยังคงติดอยู่ในเรือนะครับ
หลังจากวันนี้ได้มีการนำเชือกเส้นใหญ่จำนวนสองเส้นนะครับ
ผูกติดกับเรือเอาไว้แล้วใช้เรือลากจำนวนสองลำ
แต่ด้วยความที่ต้องลากถวนน้ำแม่น้ำป่าศักดิ์นะครับ
จึงทำให้เชือกขาดไปหนึ่งเส้น
จึงทำให้ต้องยุติภารกิจการค้นหากันไปก่อนครับ
โดยหลังจากเสร็จการประชุมหารือกันแล้วนะครับ
นายนาวินคงดีนายกสมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยานะครับ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าในวันนี้ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ได้มีการประสานหน่วยซิลของทหารเรือเข้ามาช่วยภารกิจจำนวนแปดนายด้วยกันนะครับ
ซึ่งขั้นแรกของภารกิจในวันนี้จะมีการส่งหน่วยซิลจำนวนสองนายลงไปในน้ำ
ให้ไปตรวจสอบดูว่าตอนนี้นะครับเรือจมอยู่ตรงจุดไหน
จะอยู่จุดเดิมหรือมีการเคลื่อนย้ายไปมากน้อยเพียงใดครับ
หากได้ข้อสรุปจากหน่วยซิลที่ลงไปดูใต้น้ำแล้ว
ก็จะขึ้นมาประชุมหารือกับทีมกู้ภัยใต้น้ำอีกครั้ง
ซึ่งแผนการที่ได้มีการเตรียมไว้ก็คือจะใช้จะใช้เชือกเส้นใหญ่จำนวนห้าเส้นนะครับ
ลงไปผูกมัดติดกับเรือเอาไว้
แล้วจะใช้เรือลากจูงจำนวนห้าลำเป็นตัวช่วยลากออกมา
ซึ่งถ้าหากการปฏิบัติภารกิจในวันนี้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
ก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ที่จะสามารถลากเรือที่จมอยู่ใต้น้ำออกมายังจุดน้ำนิ่ง
ก่อนจะมีการส่งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ
คือน้ำรุนแรงแล้วก็ถ้าเรือมันไหลลงไปอยู่ตรงน้ำวนอะ

แต่วันนี้ต้องอาศัยความแข็งแกร่งของพี่ๆหน่วยซิล
แล้วก็จากประสบการณ์กู้ภัยที่ทำมาสองวัน

กระแสน้ำวันนี้เห็นว่าน้ำขึ้นกว่าเมื่อวาน
ขึ้นกว่าเยอะมากครับแรงกว่าเมื่อวานเยอะมาก
เปรียบเทียบได้กับบ้านพี่น้องประชาชน
ตามข้างแม่น้ำครับผม
ขี่เจสสกีผ่านมาเห็นขึ้นเป็นระดับระดับสูงมากครับ

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ด้วยว่าภารกิจในวันนี้นะครับจะสำเร็จหรือไม่นั้น
ส่วนหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำของแม่น้ำป่าศักดิ
ที่ขึ้นสูงกว่าเมื่อวานอย่างชัดเจน

ซึ่งในวันนี้ตลอดทั้งวันทางกรมเจ้าท่าได้มีการประกาศว่า
ห้ามเรือสัญจรผ่านมายังน่านน้ำแห่งนี้
เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
และความปลอดภัยของคนที่ขับเรือมายังบริเวณหน้าน้ำแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้เวลาสิบสามนาฬิกาสิบหกนาที
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการส่ง
นักประดาน้ำที่เป็นหน่วยซิลจำนวนสองนายนะครับ
ลงไปดำดูยังบริเวณใต้น้ำแห่งนี้นะครับ
เพื่อดูว่าณตอนนี้เรือที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ
อยู่ตรงบริเวณจุดไหนจะอยู่ตรงจุดเดิม
หรือว่าจะถูกกระแสน้ำนะครับ
ออกไปจนจุดเคลื่อนย้ายไปนะครับ
ซึ่งหากได้ข้อสรุปแล้วก็จะมาประชุมกันอีกครั้ง
แล้วก็หาข้อสรุปว่าจะมีการส่งนักประดาน้ำ

รายงานสดจากวัดพนันเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

เดี๋ยวความคืบหน้าติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปของทางไทยรัฐทีวีนะครับ